ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของทอดกระถิ่นหน่อยนะมันมีควันหลงอยู่นะฮะ
สืบเนื่องมาจากวัดแห่งหนึ่งที่ลบบุรีเนี่ย
ญาติโยมเขาบอกว่าโอ้โหอะไรเนี่ยหลวงพ่อท่านเจ้า
จะเอากระถิ่นมาทำบุญปีนี้นะล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ

นี่ฮะ คือ เขาอัดคลิปไว้เลยอะ คือบางวัดนี่ไม่มีญาติโยมมาทำบุญกฐินถึงขั้นเจ้าวาดต้องโอ้โห กลุ้มใจท่านต้องร้องไห้นี่ก็มีนะ
ต้องแบ่งเงินจากวัดอื่นมาช่วยทำบุญกระถิ่นก็มีแต่วัดนี้มีคนมาทำบุญกระถิ่น แต่ชาวบ้านบอกเอ้า
กลายเป็นเจ้าอาวาสไม่พอใจบอกเงินกระถิ่นไม่ถึงล้าน แล้วจะส่งเงินคืนญาติโยมนะฮะ
นี่ญาติโยมก็ช่วยกันนับเงินกระถินที่นำไปถวายวัดนะครับ บอกว่าเจ้าอาวาสวัดไม่พอใจยอดเงินกระถินสามัคคีไม่ตรงตามเป้าอย่างที่ต้องการ
ก็เลยเรียกประธานบุญกฐินให้ไปเอาเงินคืน สร้างความไม่พอใจให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญเป็นอย่างมาก ถึงขั้นด่าทอรวมกลุ่มกันบอกว่าเดี๋ยวไม่เอาแล้ว ค่ะ
นางสุรินบุญเสริมอายุหกสิบปีนี่ครับ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะบนเขาสามยอด แล้วก็เป็นประธานทอดกระถิ่น
ของวัดดงสวองในปีนี้นะครับ นางสุรินเนี่ยบอกว่า
เธอกับครอบครัวแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานำเงินกระถิ่นสามแสนห้าหมื่นกว่าบาท
ไปถวายวัดดงสวองซึ่งเป็นวัดที่ครอบครัวทำบุญเป็นประจำ
ทีนี้พอเอาเงินของเธอสามแสนห้าหมื่นเนี่ยไปรวมกับเงินกระถิ่นของ
ผู้มีจิตศรัทธาสายอื่นที่เอามาทอดถวายที่วัดวงสวองในปีนี้
รวมกันแล้วได้แปดแสนกว่าบาท แต่มันน้อยกว่าปีก่อนนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยวัดเนี้ยเงินกระถิ่นญาติโยมมาเนี่ย
หลักล้านนะฮะแต่ปีนี้ก็อย่างที่ทราบนะชาวบ้านบอกโอ้โหเศรษฐกิจ
ผลกระทบจากโควิดสิบเก้าแล้วทีนี้พอนับเงินกันแล้วได้แปดแสนกว่าบาท
เจ้าวาดไปโพสต์ข้อความนะบอกว่าคนเข้าวัดเยอะ
แต่ยอดเงินไม่ถึงล้าน เหนื่อยเตรียมงานเป็นเดือน
ตั้งใจดีดีใจเห็นคนมาเยอะมากแต่ท้อใจกับยอดเงินที่ได้
แล้วก็กล่าวหาว่าญาติโยมเนี่ยนำเงินที่ได้จากการนำผ้าไตรจีวรไปบอกบุญ
มารวมกับยอดกระถิ่นอีกนะครอบครัวก็เลยไปขอพบเจ้าวาด
เจ้าวาดก็เลยบอกถ้าไม่พอใจใช่ไหมไม่พอใจงั้นเอาเงินคืนไปเลยเงินกระถิ่น
เราก็ไม่ทราบเพราะว่า เขากรรมการเขาก็พูดมาคำหนึ่ง
ถ้าคืนเงินเดี๋ยวชาวบ้านที่เขาทำบุญเขามาขอคืนล่ะ
คราวนี้กรรมการก็บอกไม่เป็นไรในเมื่อท่านอาจารย์ไลน์มา
จะคืนเงินประธานก็ต้องคืน ถ้าใครจะมาขอคืนก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขา
พอหลังจากนั้นที่ได้รับเงินคืนแล้วพี่แดงทำไงต่อครับ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ท่านก็หอบเงินมาจากกุฏิของท่าน
แล้วเงินมันก็ยังห่ออยู่อยู่ในถุงนะคะแล้วท่านก็บอกว่าส่วนของโยมแดงเนี่ย
นะคะก็ถุงนี้เราก็ให้พวกที่ไปกับเรานับ
พอนับเสร็จมันได้สามแสนห้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบบาท
เราก็เลยบอกว่าถ้าเงินอันนี้เราก็จะไปต่อยอดกระถิ่นวัดอื่น
ที่เขาต้องการเงินของเรา ในวันนั้นเลย ในวันนั้นเลยค่ะ
เราไปทอดวันนั้นเลยไม่ไม่เอาเงินเข้าบ้านไม่อะไรเลย
โดยชวนประชาชนที่เขามาร่วมกับเราเนี่ยไปด้วยกัน อ่านี่ฮะ ญาติโยมฟังแล้วก็บอกไม่สบายใจ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอกำหนดเงินกระถิ่นว่าจะต้องได้เท่านี้เท่านั้นนะ
เราคุยกับเจ้าอาวาสครับจะได้ให้ท่านชี้แจงด้วย
พระอธิการวราวุฒิ ชินวโรนะฮะเจ้าวาดวัดดงสวองนะครับ
ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอัตมาต้องขอโทษญาติโยมด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็บอกเพียงสั้นแล้วฮะท่านบอกว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดและการสื่อสารที่ผิดพลาด
ไม่คิดว่าเรื่องมันจะลุกลามบานปลายขนาดนี้
อาจารย์ก็อยากจะรับตังค์ไว้จริงเพราะต้องการบูรณะ
แต่วันนั้นถ้าเกิดสิ่งที่อาจารย์ได้ทำผิดพลาดไปวันนั้นนะฮะ
ที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะฮะก็ขออภัยขออภัยต่อเจ้าภาพด้วยท่านประธานด้วย
แต่ว่า เงินจำนวนที่ ที่ขาดไปอาจารย์ก็ขอรับผิดชอบนะ
ด้วยด้วยด้วยความรับผิดชอบของอาจารย์นะ
จะหาเงินจำนวนที่ขาดไปมามาแทนจำนวนที่เป็นยอดของประธาน

ขอรับผิดชอบและขอขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ
ในการที่อาจารย์ได้ทำสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่ขัดเคืองข้องใจขัดใจของโยมทุกท่านนะครับ
ก็ ขออภัยในที่นี้ด้วยความจริงใจ
ก็ทางเจ้าคณะอำเภอเมืองลบบุรีท่านก็ทราบเรื่องแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของศรัทธาของญาติโยมด้วย
แบบนี้จะทำให้พระสงฆ์หรือว่าวัดต่างท่านเสื่อมเสียไปหมดประมาณอย่างนี้นะครับ